มากันที่เรื่องของเมียสอง
ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ชื่อละคร
แต่ว่าเป็นประเด็นเดือดมากเมื่อวานนี้
ขอบตาคล้ำกันไปเลยไม่ได้หลับได้นอน
ตามไปทำงานตามไปเผือกเสาะแสวงหากันเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่คุณเป้ยปานวาดเนี่ย

แล้วก็เป็นข้อความที่สนทนากับหญิงสาวคนหนึ่ง
เรื่องของการขอสามี

ตัวเองท้องอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
งานนี้ค่ะเราก็ได้เห็นภาพที่เมพิชชนาธิ์เนี่ย
เขาโพสต์ว่าเขาไปอยู่เป็นเพื่อนสาวเป้ยมา

เขาก็ไม่รับก็เลยไปดูเขาที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็น่าจะเขาน่าจะเคลียร์กันแล้วในระดับหนึ่ง

เมื่อวานเข้าไปก็เจอเจอครบ
เจอครบ ก็เจอเจอครบก็อึนดีค่ะ

เมย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็สนิทกับน้องโปรดดีกว่า
จริงแล้วอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะ

แล้วก็ไม่ได้ว่าแต่ผู้หญิงนะผู้ชายด้วยอะไรอย่างนี้ก็ตบมือข้างเดียว
ก็ไม่ดังหรอกก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขาเขาก็น่าจะรู้ตัวเขาแล้วก็ตอนนี้แล้วก็อยากให้กำลังใจไม่อยากให้ซ้ำเติมใคร อันนี้เป็นฝั่งคุณเมพิชชนาธิ์ที่ไป ปลอบอก ค่ะ
ก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรของเขา
แต่ว่าเดี๋ยววันที่เก้าสิงหาคมนี้

จะออกงานเดี๋ยวดูสิว่าคุณแม่เป้ยจะพูดอะไรบ้าง
เพราะเธอบอกว่าเธอจวนเจียนจะคลอดอยู่แล้ว

จริงประเด็นนี้โอ้โหคุณหลายคนแล้วใช่ไหม
กำลังติดตามประเด็นนี้แบบหนักหน่วง

ดิฉันเองก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เข้าไปส่อง
แต่ว่าปิดไปแล้วจ้ะนะคะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปวันที่เก้าสิงหาคมใช่ไหมคะ

ค่ะถูกต้องตอนนี้มีการแบ่งทีมด้วยนะ ทีมเมีย